ต้องบอกว่าน้องโกโก้นี่ฮอตจริงเนาะ

จริง ค่ะ คน พูดถึงในโลกโซเชียลเยอะมากโดยเฉพาะท่าขำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางคนก็แบบว่าเฮ้ยขำเป็น

หนูจะบอกว่ามันเป็นวันสุดท้ายแล้ว ถ้าเราไม่ทำเต็มที่เราไม่
ทุกอย่างมันต้องเต็มที่ต้องปล่อยของ
ถ้าเราไม่ปล่อยวันนี้มันจะไปปล่อยวันไหนได้
มันไม่มีโอกาสแล้วหนูก็เลยจัดเต็มเลยค่ะ

ดี ตอนนี้แบบ มีแต่คนแซวแบบโกโก้อย่างเงี้ย หนู คือ

ถ้าเราแบบถ้าเราเห็นเห็นนกเห็นไม้เห็นอะไรเราต้องขำ
เราต้องแบบอย่างเช่นถ้ากล้องไม่ได้แพลนมาหาเรา
เราก็ขำไปเราไม่รู้ว่ากล้องจะแพนมาเมื่อไหร่
เราไม่สามารถมองทุกคนไม่สามารถมองกล้องทุกตัวได้

ค่ะ แล้วได้ดูคอมเมนต์ไหมคะบางคนก็
เหมือนพี่ลิต้าลาเวนเดอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ว่ามันดีนะมันเป็นพลังบวก
มันสร้างพลังบวกมันทำให้เรารู้สึก
เราแฮปปี้มีความสุข
มันไม่เครียดอย่างเช่นบางทีถ้าเกิดสมมุติเราอยู่บนเวที
ยืนนานๆมันปวดมันเครียด

มันช่วยได้นะ หนูว่ามันมันมันดีค่ะ
ซึ่งจริงแล้วน้องโก้เป็นคนตลก

ค่ะ เป็นแนวนั้นมากกว่า แนวนั้นค่ะ

น้องโก้อยากบอกอะไรบ้างคะ ก็

มันทำให้เราโตขึ้นอีกก้าวหนึ่งแล้วก็
คือเขาเรียกว่าอะไรล่ะ

มันเป็นบทเรียนมากกว่าสำหรับโก้โก้ก็

อะพี่ใช่ ข่าวมันก็แป๊บเดียวอะ

หนูอยากขอคุยกับพี่วัดพี่นวัดก่อน

จะทำอะไรก็ต้องผ่านพี่นวัดต้องผ่านผู้ใหญ่ก่อนค่ะ
ก็คือตามสเต็ปตามระเบียบ ค่ะ ใช่ค่ะ

พูดตรงมาอาจจะมีคนว่าเราเยอะอะไรอย่างนี้
อยากให้รู้จักโก้โก้มากกว่านี้ก่อน

เปิดใจอยากให้โอกาสเด็กคนนี้นะคะ

อยากให้กำลังใจหนูและเพื่อนอีกสี่คนแล้วก็

แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่ฮอตสวย

เราแบบเรายังคิดว่าเราจะได้ไหมตอนแรกๆ
เพราะว่าคือมันไม่ใช่แค่ความตั้งใจ

เวทีนี้เป็นเวทีนางงามสัญชาติไทยแล้ว
เขาไม่ได้มาวัดกันที่วันสุดท้าย

ใช่ค่ะ แล้วก็อยากให้ส่งกำลังใจให้หนูไปสู้

เดินทางไกลมากแต่หนูจะสู้ค่ะ

ขอบคุณนะคะพี่เจ
ใช่พี่เกดแกก็ เรื่องแบบยากว่า ตรงๆแม่ ก็แบบขอโทษขอโทษไปแล้วแต่อยากปิด สาพี่วัดตั้งแต่